สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ

บอกได้เลยนะคะว่าไม่เข้าใครออกใครนะคะ
ถึงแม้ว่าวันนี้ค่ะคุณจะเป็นคนธรรมดา

คุณอาจจะได้เปลี่ยนสถานะจากคนธรรมดา

โดยปัจจัยที่จะทำให้คุณร่ำรวยแบบ
ผ่าได้โชคได้ลาภนั่นก็คือแต้มบุญที่คุณเคยสะสมมาในอดีตนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะหมอไก่จะมาเปิดเผยเคล็ดลับการทำบุญและการจัดบ้านเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะค่ะ
หมอไก่จะอ้างอิงตามดวงชะตาของคนทั้งแปดวันเกิดดังนี้นะคะ
สำหรับกลุ่มคนที่ดวงดีมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบนะคะ
ได้แก่คนที่เกิดในวันพุธกลางวันพุธกลางคืนและคนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ
ทั้งสามวันเกิดนี้ค่ะถือว่าเป็นคนที่ดวงดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภอย่างมากเลยนะคะ
หากคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่จะได้ผลสมใจปรารถนาค่ะ
หรือว่าถ้าในอดีตค่ะคุณเคยทำบุญมามากก็มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ
แต่หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญค่ะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ลับง่ายเลยค่ะขอแนะนำว่าให้คนทั้งสามวันเกิดนะคะ
ทำบุญด้วยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนจนคนยากไร้นะคะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงการเงินและโชคลาภให้ดีคูณสองค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มดวงชะตาที่มีโอกาสได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงค่ะ
ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์และคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ
คนทั้งสองวันเกิดค่ะถือว่าดวงการเงินดีนะคะ
แต่เงินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักนะคะ
เพื่อความปังค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คนทั้งสองวันเกิดนะคะ
ทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยลงท้ายด้วยเลขเก้าค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มดวงชะตาที่ดวงโชคลาภยังเงียบ
ต้องเน้นในเรื่องของการเก็บสะสมแต้มบุญไปก่อนนะคะ
ได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์วันพระหัสบดีและคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ
หากคนทั้งสามวันเกิดนี้นะคะ
อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในช่วงนี้
หมอไก่ขอให้คุณยั้งมือเอาไว้นะคะ
ถ้าจะให้ดีนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณเก็บสะสมแต้มบุญไปก่อนค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณนำพวงมาลัยดอกมะลิพวงใหญ่ใหญ่นะคะ
ไปถวายพระประจำวันเกิดเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
ส่วนในเรื่องของเคล็ดลับการจัดฮวงจุ้ยเพื่อเสริมดวงการเงินนะคะ
ลับแรกนะคะก็คือการเสริมดวงโชคลาภด้วยภาพมงคลค่ะ
หากคุณจะเสริมดวงในเรื่องของการเงินนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาภาพเกี่ยวกับน้ำมาติดเอาไว้ในบ้านค่ะ
แต่ถ้าคุณนะคะไม่สะดวกในเรื่องของการหาภาพมาติดเอาไว้ในบ้าน

ก็เป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ลับที่สองนะคะก็คือการเคลียร์บ้านให้โล่งเพื่อรับทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าถ้าบ้านของเราค่ะโดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านโล่งนะคะ
แล้วก็สะอาดสว่างก็จะทำให้มีกระแสแห่งโชคลาภค่ะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ลับที่สามนะคะก็คือการจัดมุมโชคลาภของบ้านให้ปังสุดพลังค่ะ
มุมโชคลาภของบ้านค่ะจะอยู่บริเวณทะแยงมุมกับประตูของบ้านนะคะตามรูปภาพนี้เลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรานะคะจัดมุมโชคลาภค่ะให้สะอาดให้สว่างแล้วโล่งเข้าไว้นะคะ
ก็จะทำให้มีโชคลาภมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในบ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง